ต่อเนื่องไปเลยค่ะกับความหวานว่าที่เจ้าบ่าวคนล่าสุดเช่นเดียวกันหมากปริญ หมากปริญในดวงใจหล่อไหมเชอรี่หล่อ หวานตัดขาแล้วนะแจ๊กกะลีนเบรกเนี้ย
อร่าขนาดนี้ก็เลยต้องถามนะคะหมากยิ่งจะแต่งงานทำไมทำไมยิ่งหล่อเออหล่อแบบซุปเปอร์พัทหล่อแบบอลังการงานสร้างหมากก็บอกตอบง่ายๆเลยพี่ผมก็ดูแล

ที่สำคัญค่ะเคล็ดลับเลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ
นอนหลับไวเข้านอนเร็วนะคะ
อย่างหมากเนี่ยถ้าไม่มีงานนะคะเข้านอนตั้งแต่สามทุ่ม

เนี่ยค่ะ Healthy มาก Healthy เวอร์ สุดไปเลย

คือทำยังไงให้มันหล่อแบบยาวนานขนาดนี้

ติดออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารอะไรอย่างนี้ก็เลือกกิน
ค่อนข้างจะนอนเร็วนะฮะก็เคล็ดลับ
จริงนะเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลย
แต่ว่าพอโตขึ้นเรารู้สึกว่ามันจำเป็น

เพราะฉะนั้นผมก็ดูแลทุกอย่างที่ผมจะทำได้
สระผมครีมนวดบำรุงขอบคุณมากขอบคุณมากจริง
ก็ดีใจที่ ที่คนชมนะผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไง

ไม่ต้องเขินนะหมากนะหล่อก็คือหล่อจริง
หล่อจนสติ๊กเกอร์ที่ฉันติดเนี่ยไปถึงที่คอเลย

อัปเดตนิดนึงนะคะต่อเลยเรื่องธุรกิจ

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวเปิดตัวเร็วนี้แหละ

เรื่องหนึ่งเล่นกับคิมเบอร์รี่แล้วเรื่องหนึ่งเล่นกับโบเมรดา
คือจะรีบเคลียร์ให้หมดนะคะแล้วก็จะรีบไปแต่งงาน

บอกว่าแต่งงานเสร็จปุ๊บจะพักเบรกงานในวงการก่อนแป๊บนึงใช่ไหม
ใต้เงาตะวันครับผมก็ ถ่ายใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วก็

เป็นแบบน่ารักใสบทเรื่องนี้น่ารักมาก

ชมหมากไม่ขาดคำไม่ขาดปาก
หน้าเขาใสมากพยายามดูว่าเขาแต่งหน้ายังไง
หล่อขนาดนี้ค่ะปรากฏว่าใสมากเลย

บอกเลยว่าลุคนี้กร้าวใจมาก น่ารักนะ บอกว่าไม่ใช่แค่หมาก ฉันยอม เขาคู่กันแหละเขาเหมาะสม
ตินเนี่ยหล่อขึ้นอย่างเดียวคิมเบอร์รี่ก็สวยขึ้น
มาในลุคแบบสวยเท่ในงานอีเวนต์ค่ะ

ลุคนี้บอกว่าอะไรป่ะว่าเท่เหลือเกิน

เขาบอกว่าอุ๊ยเรื่องนี้คิมเท่กว่าหมากอีกอะ
ที่ช่วงนี้หลายคนเห็นตรงกันว่า
หรือจะพูดง่ายว่าออล่าเจ้าบ่าวมันจับค่ะ
คิมก็ยิ้มรับนะคะแล้วก็ชม

แต่ช่วงนี้อาจจะดูแบบว่าโตขึ้น

ส่วนเรื่องแต่งงานก็ยังยืนยันว่าปีหน้าแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องความพร้อมของการเป็นเจ้าสาวนะคะ
บอกว่ามีไปลองชุดเจ้าสาวมาบ้างแล้วนิดนึง

คิมเป็นคนที่ไม่เคยคิดเลย
ว่าถ้าแต่งงานวันหนึ่งเราจะใส่ชุดแบบไหน

พอเราได้มาดูมันสวยไปหมดเลย

ต้องทันค่ะ ถ้า
ถ้าปีหน้าทันนะคะแต่ปีนี้ไม่มี

เจ้าสาวเรายังไง มีคิดคอนเซ็ปต์ให้เพื่อนๆหรือยัง

พี่หมากบอกว่าช่วงนี้คิมแบบไม่ค่อยชมเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย

จริงแล้วคือเราชมบ่อย
แต่ว่าช่วงนี้คือเขาหล่อขึ้นมากแล้ว
เราก็ได้ยินจากเพื่อนทุกคนคือบอกว่า
หมากไปทำอะไรมาทำไมถึงดูดีขึ้น ดูออร่า

ทัศนคติแล้วก็การวางตัวอะไรอย่างนี้

ให้เธอได้กับเขา

เขาก็คู่กันเขาก็เหมาะสมกันดี

รอดูเลยจ้ะรอลุ้นงานแต่งกับพี่แจ๊คเนาะ